เพราะว่าถือว่าแพทย์ไทยก็เก่งนะ
สามารถที่จะนำยาสูตรต่างคือมาใช้ร่วมกัน
แล้วก็เลยทำให้ผู้ป่วยที่อาการค่อนข้างเพียบหนักเนี่ย
ดีขึ้นมาถือว่าเป็นความหวังนะคะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้ตัววัคซีนหรือว่าตัวยาต้านเนี่ย

ที่จะหาทางช่วยเหลือให้เร็วที่สุด
เพราะว่ายอดของผู้ติดเชื้อก็ยังคงเพิ่มขึ้น
แต่คนที่หายจากอาการนี้ก็มีไม่น้อยนะคะ
แต่ยังไงสถานการณ์เรายังคงต้องติดตาม
เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ

อย่างที่บอกไปว่าแพทย์ของโรงพยาบาลราชวิถี
เขาก็แถลงบอกว่าตอนนี้เนี่ยพบตัวยาต้านไวรัสโคโรนา

ปรากฏว่าคนไข้ฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว
ผลเลือดก็กลับมาเป็นลบก็คือปลอดเชื้อแล้วนั่นเองนะคะ
นี่เป็นคำแถลงจากแพทย์โรงพยาบาลราชวิถีค่ะ
ประกอบด้วยนายแพทย์เกรียงศักดิ์อติพรวณิช

ซึ่งได้รายงานผลการรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา
พบว่ากระบวนการรักษาด้วยการให้ยาสองกลุ่มค่ะ
ก็คือตัวยาต้านไวรัสไข้หวัดใหญ่และก็ต้านไวรัสเอดส์
นำมาทดลองใช้กับผู้ป่วยสองคนที่มีอาการหนักเนี่ย
ได้ผลดีขึ้นภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ
จากที่เคยมีผลบวกมาตลอดสิบวัน
ตอนนี้ผลเป็นลบเลยและคนไข้ถือว่าฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วค่ะ
ฟังเสียงของนายแพทย์เกรียงศักดิ์อธิบายเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ จากคนไข้ที่ดูลุกไม่ได้อ่อนเพลียขึ้นมานั่งได้เลยภายใน สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ไข้ลงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอาการเหนื่อย ถามว่าตอนนี้อาการคนไข้หายหรือยังยังไม่หายนะครับ แต่อาการดีขึ้นดีขึ้นนะครับ ผมย้ำว่าดีขึ้นชัดเจน
จากที่ได้รับการรักษามาสิบกว่าวันนะครับ
ผลตรวจเป็นบวกมาตลอดไม่เคยลบเลย
หลังจากได้สูตรยาของที่ผม พยายามใช้นะครับ
ก็ ปรากฏว่าผลอย่างที่แถลงไปว่าผลเนี่ยเป็นลบภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง
อย่างไรก็ตามนะคะทางแพทย์เนี่ยย้ำบอกว่านี่เป็นเพียงรายงานทางการแพทย์
แล้วก็ทดลองใช้ผู้ป่วยสองคน

แต่ว่ายังไม่ได้หมายถึงว่ามันเป็นมาตรฐานโดยทั่วไปนะคะ
เป็นเพียงกรณีศึกษาของทีมแพทย์เท่านั้น
ขณะที่ผู้ป่วยซึ่งติดเชื้อโคโรนาล่าสุด
สามารถกลับบ้านได้เพิ่มอีกหนึ่งราย
เพราะฉะนั้นเหลือนอนโรงพยาบาลอยู่ประมาณ สิบเอ็ด รายเนี่ยแหละ

ส่วนรายงานผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์สอบสวนโรค
ต้องเฝ้าระวังตั้งแต่ สาม มกราคมจนถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์นะคะ
มีทั้งหมด สามร้อยแปดสิบสอง ราย
อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว เจ็ดสิบเอ็ด ราย
ส่วนใหญ่ก็คือติดเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาล
ที่เหลือยังรักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยสามร้อยสิบเอ็ดราย
โดยเมื่อวานนี้พบผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์สอบสวนโรค
รายใหม่เพิ่มอีก สามสิบแปด รายนะคะ
อันนี้เป็นสถานการณ์ผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา

ทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรี

และรองนายกรัฐมนตรีก็เดินทางมาเยี่ยมศูนย์ปฏิบัติการ
ควบคุมการแพร่ระบาดที่กระทรวงสาธารณสุขค่ะ
แล้วก็เปิดเผยถึงขั้นตอนที่จะรับคนไทยจากเมืองอูฮั่นประเทศจีน
ในวันที่สี่กุมภาพันธ์นี้นะคะ

ไฟล์ทบินที่จะเดินทางไปรับพร้อมแล้ว
ทั้งก่อนขึ้นเครื่องหลังลงจากเครื่อง
ก็จะมีการตรวจอย่างละเอียดว่าปลอดภัยจริง
โดยยืนยันว่าทำทุกอย่างตามมาตรฐานสากล
หวังว่าจะไม่มีการระบาดสู่ประชาชนคนไทยในประเทศ

แล้วก็มีการตั้งคำถามมากมายที่เราก็ยังเห็นอยู่ในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะ
ว่าเอ๊ะทำไมประเทศไทยไม่ห้ามนักท่องเที่ยวจีนเข้าประเทศเหมือนประเทศอื่น
นายอนุทินบอกว่าเวลานี้นักท่องเที่ยวจีนก็แทบจะไม่เข้ามาในไทยแล้ว
เพราะว่ารัฐบาลจีนยังขอร้องให้คนของเขาชะลอการเดินทาง
หรือยกเลิกการเดินทางช่วงนี้ออกไปก่อน
จึงไม่จำเป็นที่ไทยต้องออกมาตรการอะไร
เพราะสามารถควบคุมดูแลผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนาได้ตามมาตรฐานสากล
และมั่นใจว่าป้องกันไวรัสโคโรนาได้อย่างแน่นอนนะคะ
นี่แหละหลายคนก็ยังคงรอฟังข่าวเรื่องของการที่จะรับคนไทยที่อูฮันกลับมา
เพราะว่าคือหลายประเทศตอนนี้คือเขารับกันมาหลายรอบแล้วนะ
ใช่แล้วก็หลายพื้นที่เนี่ยก็คือไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวที่ไหนก็ตามที่ไม่ใช่พลเมืองของประเทศตัวเองอะค่ะ
เดินทางเข้าประเทศเลยถ้าหากว่ามีประวัติไปจีนมา
หลายคนก็เริ่มโอ้โหรัดเข็มขัดแน่นมากนะคะ
หลายคนก็รออยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วเราเนี่ยจะยังไงเรายังรับมือได้อยู่ไหม
แต่พอมีข่าวยาต้านไวรัสนี้ออกมามันก็อุ่นใจขึ้นได้

ใช่แต่ทีนี้อยากให้คุณผู้ชมไปดูตัวเลขทั้งยอดผู้ติดเชื้อยอดผู้ป่วยยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดจากทั่วโลกที่มันเกิดขึ้นกันก่อนเลยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเรารวบรวมมาค่ะตอนนี้ผู้เสียชีวิตอยู่ที่สามร้อยห้าศพนะคะ
ส่วนผู้ป่วยหรือว่าผู้ติดเชื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบ ราย
เมื่อวานนี้เนี่ย ยังยังน้อยกว่าจำนวนนี้อยู่นะคะก็คือจำนวนเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าเมื่อวานเนี่ย สองพันหกร้อย ราย

ใช่ค่ะตอนนี้ก็เป็นหมื่นสี่แล้วส่วนผู้เสียชีวิตนะคะวันนี้ก็ถือว่ามากกว่าเมื่อวานสี่สิบหกศพเลยทีเดียว
สำหรับรายประเทศนะคะผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในประเทศจีนค่ะ
ประเทศจีนเนี่ยจะทะลุ หนึ่งหมื่นห้าพัน รายเข้าไปทุกทีแล้วนะคะ ตัวเลขเนี่ยขึ้นไม่หยุดเลย
ค่ะ อ่า สาม สามร้อยสี่ศพแต่เมื่อ สักครู่นี้เราบอกว่า
เรื่องที่น่าตกใจคือมีผู้เสียชีวิตนอกประเทศจีนรายแรกเกิดขึ้นแล้วนะคะ

ทางการฟิลิปปินส์เนี่ยเขาออกมาแถลงข่าวยืนยันช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยนะคะว่า
ผู้ที่เสียชีวิตที่ประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นชาวจีน
เป็นผู้ชายอายุสี่สิบสี่ปีมาจากอูฮันค่ะ
เข้ารับการรักษาตัวตั้งแต่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาแล้ว
แล้วก็เพิ่งเสียชีวิตเมื่อวานนี้เอง
ทีนี้ที่มันน่าสนใจก็คือว่า
ผู้ป่วยรายนี้เนี่ยอาการเริ่มทรงตัว
แล้วมีแนวโน้มว่าจะดีขึ้นอยู่แล้วนะคะ
แต่อยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อนเสียชีวิต
อาการเขาก็สุดหนักลงแล้วก็เสียชีวิตเลย
ตอนนี้ก็เลยหวั่นกันส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศในเอเชียนี่แหละค่ะ

ญี่ปุ่นตอนนี้ทำสถิติเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุด

เพราะว่ามีผู้ติดเชื้อใหม่อีกยี่สิบราย มากกว่าไทยหนึ่งราย
เพราะว่ารองลงมาก็คือบ้านเรา สิบเก้า รายนั่นเองนะคะ ค่ะ
ก็ต้องติดตามแล้วก็ระมัดระวังป้องกันตัวกันด้วยนะคุณผู้ชม
ก็คือจากตัวเลขที่เมื่อสักครู่เราได้เห็นรวบรวมมาให้คุณผู้ชมดูหน้าจอเนี่ย
จะเห็นว่าถ้าเป็นประเทศในเอเชียคือญี่ปุ่นเอยไทยเอยสิงคโปร์เนี่ย

นะคะ ยี่สิบ สิบเก้า แล้วก็สิบแปดนะคะตอนนี้ยังคงต้องจับตาดูอยู่ ถึงตัวเลขจะไม่พุ่ง
ทีนี้เรื่องของสถานการณ์เรื่องของการไปรับพลเมืองของตัวเองนะคะ
ที่อยู่ที่อู่ฮั่นเนี่ยหลายหลายประเทศตอนนี้ก็คือรับอย่างต่อเนื่อง
มีข่าวต่อเนื่องมา ว่ามีการไปรับเนี่ยอย่างน้อยๆหลายเที่ยวบินแล้วเนี่ยนะคะ
วันนี้เราเลยรวบรวมมาว่ามีประเทศไหนบ้างที่รับพลเมืองกลับจากอูฮันแล้วนะคะ
เริ่มต้นจากในแถบเอเชียค่ะที่รับพลเมืองกลับประเทศ
ถ้าจำกันได้นี่นะคะญี่ปุ่นค่ะเป็นประเทศแรกของโลกเลย
ที่จีนอนุญาตให้นำเครื่องบินไปรับพลเมืองในเมืองอูฮันออกจากพื้นที่
เขารับไปตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ
จนถึงวันนี้ทีมข่าวของเราตรวจสอบล่าสุดเนี่ยพบว่า
ญี่ปุ่นส่งเที่ยวบินไปรับพลเมืองแล้วถึงสามเที่ยวบิน
กำลังจะส่งเที่ยวที่สี่ไป
สามารถอพยพคนญี่ปุ่นออกมาได้แล้วกว่า ห้าร้อยหกสิบ คนเนี่ยนะคะ

ส่วนที่เกาหลีใต้ค่ะมีการอพยพพลเมืองออกมาตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มกราคมเช่นกัน
ส่งเที่ยวบินที่สองไปอบพยพพลเมืองกลับประเทศเมื่อวานนี้
ตอนนี้ชาวเกาหลีใต้ในพื้นที่แพร่ระบาดก็กลับประเทศมาได้แล้ว ห้าร้อยยี่สิบแปด คนค่ะ
ส่วนประเทศตุรกีเป็นอีกหนึ่งประเทศที่รับพลเมืองกลับบ้านไปแล้วเหมือนกัน
และพลเมืองจากประเทศอื่นออกมาจากอูฮั่น
ถึงตุรกีเมื่อวานนี้ค่ะคือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
นอกจากนี้เมื่อวานนี้ยังมีความเคลื่อนไหวเรื่องของการที่จะนำพลเมืองกลับบ้านในอีกหลายประเทศ
ทั้งที่บังกลาเทศซึ่งส่งเครื่องบินของสายการบินพิมาน
สายการบินแห่งชาติของบังกลาเทศไปรับพลเมือง สามร้อยสิบหก คนกลับ
ในจำนวนนี้มีทั้งเด็กผู้สูงอายุและหญิงตั้งครรภ์ด้วยนะคะ
ทางการอินเดียบ้างค่ะเขาใช้เวลาในช่วงเสาร์อาทิตย์
ส่งเครื่องบินไปรับพลเมืองกลับจากอู่ฮั่นแล้วสองเที่ยวบิน
เที่ยวบินแรกเดินทางถึงอินเดียเมื่อวานนี้
ส่วนเที่ยวบินที่สองเพิ่งลงจอดที่อินเดียเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา
อินเดียสามารถอพยพพลเมืองออกมาได้แล้ว หกร้อยสี่สิบเจ็ด คนค่ะ
ที่เข้าไปอพยพมาตั้งแต่ สามสิบ มกราคมแล้ว

อบพยพประชาชนช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้เหมือนกัน
โดยอินโดนีเซียช่วยพลเมืองออกมาได้ สองร้อยสี่สิบห้า คน

คนเหล่านี้จะถูกส่งตัวไปอยู่ที่ค่ายทหาร
เกาะนาตูราจังหวัดเรียวเป็นเวลาประมาณสองสัปดาห์นะคะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยมีรายงานเรื่องของการประท้วงกันด้วย
เพราะว่าคนที่อยู่บนเกาะคือเขาค่อนข้างหวัดกลัวว่า
มีการนำคนไปกักตัวไว้ที่นั่น

เรื่องโรคระบาดนะคะมีการเผาทำลาย
แล้วก็ปะทะกับเจ้าหน้าที่จราจนเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้ด้วย

ถึงการอพยพพลเมือง หกสิบสาม คน
ส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาจากเมืองอูฮั่น
กลับมาด้วยเที่ยวบินพิเศษของสายการบินแห่งชาติ
แล้วก็ถูกส่งตัวไปกักที่โรงพยาบาลในเมืองมันดาเลนะคะ

นอกจากนี้ยังมีอีกหลายประเทศที่ไปรับพลเมืองกลับมาจากอู่ฮั่นแล้ว
อย่างเช่นสหรัฐ อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมนี สหภาพยุโรป
รัสเซียออสเตรเลียและนิวซีแลนด์เนี่ยแหละค่ะ
อันนี้คือออกเดินทางไปรับกลับมาแล้วนะคะ
คือเราก็ยังหวังนะคะว่าทำไมทำไม
เรายังไม่สามารถยังนำเอาเครื่องบินไปรับพลเมืองของเรากลับออกมาได้

เขาบอกว่าเดี๋ยวสี่กุมภารอดู
รอดูยังไม่ยังไม่คอนเฟิร์ม เดี๋ยวรอกลับมานะคะ
เอาเป็นว่าก็เอาใจช่วยรัฐบาลแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย
เจรจาบรรลุผลสำเร็จเร็วนะคะ